ไปดูเรื่องของยายทวายกันหน่อยนะคะ

ตรวจเจอพฤศจิกายนปีที่แล้วว่าแกป่วยเป็นมะเร็งที่ลิ้นนะคะ

แต่ว่ารักษาแล้วเท่าไหร่อาการก็ไม่ดีขึ้น
ครอบครัวก็เลยพากลับมารักษาที่บ้าน
กลับมาถึงบ้านจากที่แกลุกเดินไม่ไหวค่ะ
แกก็ลุกเดินไปมาได้ในวันแรกนะเฉพาะวันแรกนะคะ
แต่หลังจากนั้นแกก็ป่วยติดเตียงแบบนี้ค่ะ
เดินไปไหนไม่ได้ข้าวก็กินไม่ได้กินได้แต่น้ำ
แกก็เลยผอมซูบเหมือนหนังหุ้มกระดูกแบบนี้เลย

ลูกสาวเล่าให้ฟังว่าแม่กลับมาบ้านก็มีอาการแปลกเลย
เริ่มจากพูดว่านี่ไม่ใช่บ้านกูไม่ยอมเข้าไปนอนในบ้าน

บางคืนลุกขึ้นมากลางดึกที่ปากนี่เปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลย
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแผลปรากฏไม่ใช่ก็ไม่รู้ว่าเลือดอะไร
และที่พีคสุดก็คือที่เท้ามันมีโครนเลอะอะ
แกบอกแกเดินไม่ได้แล้วแกเดินไปไหนไปเจอโครนได้ยังไงนี่
เห็นไหมคะที่นิ้วโป้งนิ้วอะไรเนี่ย

แล้วลูกสาวบอกว่ากลางคืนเหมือนเห็นด้วยนะ

ถึงขั้นต้องถ่ายคลิปส่งให้น้องสาวดูอะค่ะ

ส่งไกด์ธนกรลงพื้นที่

ไปถึงเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
เดือนแล้วมันมีรอยดินติดเท้า

บางอย่างที่อยู่ใต้เตียงยายทวาย
เลยถามว่าใต้ที่นอนมีอะไรหรือเปล่า
ที่ญาติเอาออกมาเนี่ยมีตะไคร่ค่ะ
ไคร่ข้างโบสถ์ในห่อสีแดง

อะ แล้วมีอะไรนะมีเกลือพริกมะนาว

แล้วก็มีจี้ครุฑ
ที่หัวนอนคุณยายก็มีหิ้งท้าเวสุวรรณตั้งอยู่ด้วยนะคะ

อ่ามีเหรียญด้วย
แล้วก็มีข้าวใช่ไหมมะนาวพริกนะคะ
หมอปลาไป ตรวจสอบในบ้านพักนะคะ
ก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติอะไรไปดูสารหน้าบ้าน
เห็นมีรูปปั้นตายายและกุมารตั้งอยู่
ลูกสาวบอกแม่เป็นคนตั้งเอาไว้ก็คือยายทวานั่นแหละตั้งเอาไว้เอง
เพราะเคยบนว่าถ้าถูกหวยจะสร้าง
แล้วถูกหลายงวดก็เลยตั้งสารให้ตั้งแต่สมัยสาว
ลูกสาวเอาคลิปที่ถ่ายไว้ได้
เป็นช่วงที่ยายทวายนอนติดเตียงแล้วแขนเหมือนจะหยิบจับบางอย่าง
บอกว่าเป็นท่าเหมือนยายกำลังจะตกปลา
คือสมัยสาวคุณยายแกชอบตกปลาค่ะ
เธอบอกว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมหรือเปล่า
ตกปลาเหมือนทรมานสัตว์ตอนแก่ก็เลยเป็นอย่างนี้หรือเปล่า

นี่เหรอที่คุณยายยกแขนเนี่ยเหรอคะทางซ้ายมือ

หมอปลาก็เลยให้ญาติมาขอขมายายทวายและให้ล้างเท้า
เอาสายสินผูกที่หัวคุณยายกับพระพุทธรูป
ให้ถือดอกไม้จุดเทียนทำน้ำมนต์ทูบสิบหกดอกสวดคาถา
หมอปลาปะพรมน้ำมนต์แล้วบอกยายทวายอยากไปแล้วเพราะตัวเย็น
เอ๊ะ คือประพรมน้ำมนต์ยายตัวเย็น

หมอปลาบอกว่าพิธีที่ทำเป็นพิธีสวดตาย

เชื่อว่าสามเดือนที่ผ่านมาคุณยายแกเหมือนตายทั้งเป็น
หลังจากนี้หมอปลาบอกแล้วค่ะยายอยู่ได้สามวัน
ส่วนพริกเกลือที่เจอใต้เตียงเนี่ยมันเป็นการสาบแช่ง
อ้าวแล้วใครสาบแช่งก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสามเดือนที่เขาทรมานเนี่ยมันก็เหมือนเขาตายทั้งเป็นอยู่แล้ว
แต่เราแค่ปลดปล่อยให้เขาเนี่ยหลับสบายคือปกติเขาจะไม่หลับไม่นอน
แต่เดี๋ยวหลังจากคืนนี้ไปเขาจะนอนสงบไปเลยแต่ผมตีไปว่าเคสเป็นอันนี้ หนัก ไม่
ประมาณสามประมาณสามวันเนี่ยไปแล้วในบ้านกับสารไม่เจอแล้วแต่ผมเชื่อว่าเขารวมพลังมาอยู่ในตัวร่างยายหมดแล้ว
เลยทำให้จุดนั้นไม่เจออะไร ก็เสียดายนะก็ภาวนาว่าอยากเจอผี
เพราะช่วงนี้ไม่ได้ทุบสารมานานแล้ว ก็เขายังไม่ได้ทุบ
ฝั่งลูกนะคะก็เชื่อทางฝั่งหมอปลาแหละก็บอกขอบคุณหมอปลานะ
ที่มาช่วยปล่อยปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นพิสูจน์ไม่ได้
เพราะแม่อยู่อย่างทรมานก่อนหน้านี้ก็รักษากับแพทย์มาตลอดแต่อาการไม่ดีขึ้น
คุณแม่เป็นมะเร็งที่ลิ้นนะคะ ครอบครัวเองก็บอกมีการพูดคุยตกลงกันแล้ว
คือบ้านนี้น่าจะเป็นสายความเชื่อค่ะพี่อุ๋ยเพราะเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องเจ้ากรรมในเวร
สมัยก่อนแม่ชอบตกปลาอะไรอะไรบ้างระยะหลังครอบครัวก็ซื้อปลาหน้าเขียงมาปล่อยบ่อย
บรรเทากรรมแต่มันก็ไม่ดีขึ้นจริงศาสนาพุทธเขาบอกว่ากรรมนี่มันบรรเทาไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่ได้หายไปต่อให้เราทำบุญกรรมที่ทำอยู่เคยทำไว้มันก็ไม่ได้หายไปอะค่ะ
เอาเป็นว่าฝั่งนี้เขาไปสายความเชื่อนะคะก็เลยบอกว่านี่คือทางเลือกสุดท้ายแล้ว
ไม่ได้พาไปรักษากับคุณหมอต่อเพราะว่ารักษาไปก็อาการไม่ดีขึ้นเลยพากลับมาที่บ้าน
แล้วก็ให้หมอปลาทำพิธีปลดปล่อยหมอปลาบอกแล้วว่ายายทวายจะอยู่ได้อีกสามวันนะคะ
ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ